ได้เห็นสิ่งดีกันไปแล้วเรามาดูเรื่องราวดีที่จะเพิ่มสตางค์ในกระเป๋าของเรากันบ้าง
พูดถึงอาชีพเสริมสร้างรายได้มันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
แต่ว่าอาชีพหนึ่งที่กำลังมาแรงนั่นก็คือเรื่องของการเลี้ยงแมงป่องช้างค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้แมงป่องช้างนะเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อย
ว่ากันว่ารายได้นี่นะไม่น้อยเลยทีเดียว

ทำไมคุณต้องทำหน้าตางุนงงสงสัยกันขนาด

กินกันนะคุณว่าไป
เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมอยากจะรู้ไหมคะว่าเขามีวิธีการเลี้ยงยังไงและมันมีประโยชน์แบบไหนไปดูกันเลยจ้า
ไปกันที่บ้านดงน้อยตำบลพระธาตุอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะคะ

ชาวบ้านที่นี่เขานิยมกันเลยนะคะทำเป็นอาชีพเลยล่ะในการเพาะเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่ง
โปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วก็เป็นสัตว์ที่อนาคตไกล

อนาคตไกลเหรอ ถูกค่ะเพราะเขาเนี่ยนะบอกว่า
มันทำกำไรดีมากแล้วก็เป็นที่นิยมมากเลย

เขาคุ้นเคยกันเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก

เขารู้เทคนิคการเลี้ยงนะคะ
ชาวบ้านที่นี่นะเขาเรียกว่าแมงเงา
แมงเงาเป็นภาษาอีสานก็คือแมงป่องช้างนั่นแหละ
ทีมงานของเราไม่รอช้าไปพูดคุยกับประธานคณะกรรมการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัดวิถีบ้านดงน้อย
พี่วิชัยพึ่งจันดานี่แหละ
ก็บอกว่าการเลี้ยงแมงป่องช้างนี่นะ
จัดเป็นหนึ่งในโครงการการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัดวิถีบ้านดงน้อย
เป็นการสร้างเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของหมู่บ้าน
แล้วก็ยังส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นทำอาชีพเสริมที่ว่างเว้นจากการทำนาด้วย
เลี้ยงแมงป่องของชาวบ้านเนี่ยเริ่มจากการที่ชาวบ้านไปเห็นการค้าการขายของ
พ่อค้าขายแมลงทอดเห็นไหมตะกะแตนทอดเอ่ยมีพวกแมลงต่างๆทอดแล้วก็มีแมงป่องทอดด้วย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอาชีพได้ก็เลยมาเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายขึ้นมา
ชาวบ้านก็เลยออกไปเก็บพ่อพันธุแม่พันธุแมงป่องจากป่ามาเพาะเลี้ยงใส่ตุ่มที่ไม่ใช้แล้ว
หรือว่าเลี้ยงในบ่อซีเมนแบบนี้นะคะก็ต้องใช้เวลาในการดูแลมันหน่อยอะค่ะ
มันจะตั้งท้องประมาณหกถึงแปดเดือนแต่ออกลูกมาครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบตัวเลย
เยอะยัวเยียเลย แน่นอนแหละเพราะฉะนั้นนะก็เลยสร้างรายได้เป็นอย่างดี
เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยขายประมาณยี่สิบบาท เออไม่ธรรมดานะคุณคะ ตัวใหญ่มากอะ
และก็รายได้ต่อเดือนนี่นะโอ้โหคูณไปเลยคุณผู้ชมเขาขายได้ตัวละยี่สิบบาทประมาณสองร้อยตัว
ไม่ใช่เล่นนะคะใหญ่มากเลยอะดิ้นเดี่ยวดิ้นเดี่ยวเลยจนจับหางปล่อยหนูปล่อยหนู
เขามีเทคนิคเขามีเทคนิคนะจริงแมงป่องก็อาจจะเป็นสัตว์มีพิษที่พวกเราก็กลัวกันแล้วก็บอกเฮ้ยมันทานได้เหรอ
มันก็ทานได้โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบของแปลกหรือว่าคนที่ชื่นชอบกินพวกสัตว์เหล่านี้นะคะ
แล้ววิธีการเอาไปทานเนี่ยนะคะก็มีหลากหลายวิธีอย่างเช่นทำเป็นน้ำพริกแมงป่องก็มีเหมือนกัน ป่น น้ำพริก
ใช่ให้มันบดละเอียดไปเลยหรือว่าเอาไปประกอบอาหารเอาไปทอดแบบนี้ค่ะก็สามารถทานด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาสารคามออกมาแล้วด้วยเหมือนกันว่ามันก็มีคุณประโยชน์
มีประโยชน์ทางด้านโภชนาการเหมือนกันแล้วก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่กำลังมาแรงเลยทีเดียว
ใครสนใจอยากจะลองไปศึกษาอยากจะไปดูกับตาแวะไปได้เหมือนกันนะที่บ้านดงน้อยตำบลพระธาตุ
อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามไปเที่ยวเพราะเขาเป็นหมู่บ้านโอท็อปในวัดวิถี
เราไปดูวิถีชุมชนเขาอยู่ยังไงกินยังไงทำมาหากินอะไร
บอกแล้วว่านอกจากเป็นอาชีพเสริมก็ยังเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
ให้เราได้ไปดูวิธีการอยู่การกินของเขาด้วย
เนี่ยเลี้ยงกันง่ายแบบนี้มีโอ่งปิดฟ้าไว้เลี้ยงไว้ก็โต
เอาไปทำมาหากินได้เลี้ยงไว้ในโอ่งนะ
มันก็จะกลายเป็นแมงปองเกาะตัวทีเดียว
ก็น่าสนใจอยู่ใครที่สนใจก็ลองไปศึกษาหาความรู้กันได้นะครับ
ถูกต้องแล้วนะคะก็เผื่อว่าจะได้มีอาชีพเสริมนะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแมงปองเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมเพาะเลี้ยง
เพราะว่าเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ